ดูข่าวนี้ก็หน่อยค่ะสงสารคุณแม่เหลือเกิน
แม่บอกว่าฉันอยู่บ้านต่อไม่ได้แล้วฉันไม่ไหว
ฉันกลัวลูกจะฆ่าเอามันเกิดอะไรขึ้น
ลูกเมาอลวาดค่ะคุณผู้ชมทีนี้ก็ไปทำลายข้าวของ ครับ
แม่ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาจัดการ

คือตำรวจบอกแบบนี้แม่ต้องรอให้ลูกอารวาสก่อน
แม่ทนไม่ไหวเลยโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยค่ะมีเรื่องกลุ้มใจมาก
ลูกชายอารวาสไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกว่าต้องรอ
ตอนมันอลวาดถึงจะจับได้เนี่ยแล้วโอ้โหคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ผู้เป็นแม่บอกหรือจะต้องรอให้มันฆ่าให้ตายก่อน
ถึงจะออกมาร้องเรียนที่ไหนอาจจะร้องเรียนยังไงล่ะ
เป็นวิญญาณมาร้องเรียนหรือไง ก็นั่นน่ะสิ

ใช่ค่ะพอเรื่องนี้มันแชร์ออกไป
ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองขอนแก่นไปตรวจสอบเลย
ที่บ้านสาวถีที่อำเภอเมืองขอนแก่นนี่แหละ
ก็เจอกับคุณแม่ที่โพสต์เฟซบุ๊กค่ะ
คือคุณแม่เครือวันกิจโป้งอายุห้าสิบหกปี
แล้วก็เจอลูกชายตัวดีเนี่ยนั่งถอดเสื้ออยู่คนนี้เนี่ยนะคะ
คือนายวิสรุธวงหารอายุสามสิบสามปี
ตำรวจถามเลยวิสรุธทำไมเกิดอะไรขึ้น
อารวาสอะไรในบ้านนี้ข่มขู่แม่จะฆ่าแม่เหรอ
เขาก็นั่งแบบนี้ค่ะแล้วก็เล่าให้กับตำรวจฟัง
ตำรวจบอกว่าไหนขอตรวจฉี่หน่อยซิ
ปรากฏว่าพอตรวจปัสสาวะปั๊บเนี่ยไม่พบสารเสพติดนะคะ
จากการเข้าไปตรวจสอบในบ้านเจออะไรบ้าง
เจอพวกเศษต่างคุณผู้ชม
เศษกระจกเศษขวดแก้วเนี่ยแตกกระจายเต็มเลย
นี่ตอนที่เขาพาเจ้าหน้าที่ไปเดินตรวจสอบนะคะ
แล้วประตูห้องอันนั้นโดนอะไรอะ ถามซิวิสรุตนี่คืออะไร
ตอนนั้นก็เอาของมีคมมาฟันประตู ในห้องนอนค่ะเจออุปกรณ์เสพยา
เจอมีดด้วยซึ่งตัวนายวิสรุธนะสารภาพบอกว่า ก็อลวาดนะครับ
ทำลายข้าวของในบ้านจริงจริงไม่พอใจอะแม่มาหาว่าผมเนี่ย
โวยวายเสียงดังใส่คนอื่นเวลาผมเมาแล้วก็ไม่ว่าใครพูดอะไรเนี่ยนะ
แม่ไม่เคยเชื่อผมเลยแม่ไปเชื่อคนอื่นหมดทีนี้เรื่องยาเสพติด
ตำรวจก็ถามวิสรุธยา เสพติดเป็นยังไงก็เคย เสพ แม่ว่า จังไดเราอยาก
ครับคุณตำรวจแต่ว่าเลิกมานานแล้วเพราะว่าตรวจปัสสาวะก็เลยไม่เจอนี่ไง
แม่ไม่ไหวต้องหนีไปนอนบ้านญาติลูกชายฉันเนี่ยเป็นคนโมโหร้าย
ครั้งหนึ่งเลยนะมันบีบคอฉันแรงมากเลย
ฉันตะโกนตะโกนตะโกนจนสุดเสียง

วิสรุธอย่าก่อเหตุแบบนี้อีกนะ
วิสรุธก็ก้มหน้ารับปากครับครับ

เพื่อนำสู่กระบวนการบำบัดต่อไปด้วย
แม้เขาบอกว่าเขาเคยเสพยามา

แล้วก็บำบัดต่อไปนะคะ